กลับมาระเบิดความมันด้วยมวยคู่ที่หนึ่งนะฮะ กับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
เรามาทำความรู้จักกับนักชกในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ
ชกมาแล้ว สี่สิบสอง ไฟต์ชนะ สามสิบเอ็ด ไฟต์เสมอ สาม ไฟต์และแพ้ แปด ไฟต์ครับ
เรามาทำความรู้จักกับนักชกในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ชกมาแล้ว สี่สิบห้า ไฟต์ชนะ สามสิบสอง ไฟต์และแพ้ สิบสาม ไฟต์ครับ
๓๒วินและ๓๐ลอส
Loses. Please welcome ฟ้าลิขิต
กำนันประเสริฐ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ
กลับมาพบกันอีกครั้งกับมวยไทยไฟเตอร์
ทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

กับความมันที่จะไม่หยุดเพียงแค่นี้ครับ
แล้ววันนี้ครับคู่เอกนำรายการครับ
ต้องบอกว่าเป็นคู่มวยในฝันของใครหลายๆคนครับ
ชายเล็กชายเล็กสิทธิ์กำนันประเสริฐครับ
จะเจอกับทางด้านขุนพลน้อยเจ๊ปูบางกะปิ
ซึ่งทางด้านชายเล็กจะต่อน้ำหนักให้กับ
ขุนพลน้อย หนึ่ง กิโลกรัมครับในพิกัด หกสิบสอง ต่อ หกสิบสาม ครับ
ซึ่งทางด้านชายเล็กนี่เป็นที่รู้จักกันทั่วประเทศครับ

ส่วนทางด้านขุนพลน้อยก็เป็นน้องชายแท้ๆครับ

ที่ล่าสุดนั้นทราบข่าวว่าเดินทางไปคว้า
แชมป์รายการใหญ่ที่ประเทศจีนนะครับ
สำหรับเจ้าคนไม่ยอมคนหรือว่าเสกสรรออกขวัญเมือง
ส่วนคู่รองของรายการครับเพชรศิลาพอพัฒน์
เจอกับพยักน้อยอเพชรน้ำหนึ่ง

ในขณะที่ขุนพลน้อยคู่เอกนั้นก็แชมป์เหมือนกัน
ส่วนทางด้านคู่ค้ำครับก้องเชียงดาวอสนิทพันธ์ครับ
จะประทะกับแชมป์ครับ
คมสันอจิรวรรณคมสันนี่มีดีกรีไปถึงแชมเปี้ยนครับ

คู่นี้เคยเจอกันมาสองครั้ง
เป็นทางด้านฟ้าลิขิตชนะคะแนนมาหนึ่งครั้ง
และไฟล์ล่าสุดเป็นทางด้านปานเงินอปิติศักดิ์ครับ
ชนะฟาวครับวันนั้นโดยฟ้าลิขิตเนี่ย

สุดท้ายแล้วกรรมการให้ทางด้านปานเงินเป็นฝ่าย

ปัจจุบันวัย สิบห้า ปีครับจากอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
นายธนาวัฒน์รัตนสังครับ

เมื่อสักครู่นี้กำนันประเสริฐเชยพุทธาครับ
ขึ้นไปถอดมงคลให้ชื่อจริงชื่อนายยุทธชัย
เขียนข้างภูครับจากตำบลบันลังอำเภอโนนไทยจังหวัด
นครราชสีมา ยี่สิบ ปีครับ
ฟอร์มหลังชนะสองแพ้หนึ่งครับ

เป็นมวยพิกัด ห้าสิบ กิโลกรัมนะครับ
ที่ต้องยอมรับว่ามีคุณภาพเลยครับ

นี่คือต้นกล้ามวยไทยที่จะพร้อมจะเติบโต
เป็นมวยเอกในอนาคตของทีมงานครับ
คู่นี้เจอกันมาสองครั้งทุกครั้งที่เจอกันครับ
สนุกทุกครั้งพลิกไปพลิกมาครับ
ครั้งล่าสุดนี้เป็นการพลาดเองของทางด้านฟ้าลิขิตครับ
จังหวะหักเหลี่ยมปานเงินล้มลงไปแล้วก็เตะเสยตามเข้ามาครับ

อาวุธมวยใกล้เคียงนะครับคู่นี้
ถีบซ้ายนำร่องไปก่อนครับฟ้าลิขิต
ฟ้าลิขิตนี่อายุมากกว่าครับถึงห้าปีด้วยกันครับแต่รูปร่างเล็กครับ

ฟ้าลิขิตยี่สิบปีพยายามจะเกี่ยวแล้วตัดลำ

ตัดล่างแล้วยัดด้วยเขาซ้ายนี่ครับเกมเปิดตั้งแต่ยกแรกครับ
เจอมาสองครั้งครับจำเหงื่อจำกลิ่นตัวได้ครับ

ปานเงินพยายามเสียบซ้ายสู้แล้วมีถีบซ้ายสกัดไว้
โอ้โห ประเภทเล็กดีรถโตแล้วครับ

ครับ เตะไปที่พับในเจอศอกซ้ายของธนาปานเงิน
ดูครับจังหวะวงในฟ้าลิขิตนั้นกันแขนคู่ต่อสู้อยู่เลยครับ

เหลี่ยมชิงไหวชิงพลิบครับวงในของทั้งคู่
ลงล่างเจอศอกซ้ายของปานเงินอีกแล้วครับ
เอาละครับรอจังหวะสวนด้วยศอกเหมือนกันครับปานเงินแม่วงในนี่ฟ้าลิขิตแกเสียบตรง
โนอา จังหวะตัดล่างสวยงามครับ
ความเก่าครับของทางด้านฟ้าลิขิตชกไปยิ้มไปครับนี่ครับ
อย่ามาลงล่างอีกครั้งครับหมดยกที่หนึ่ง
พาท่านผู้ชมกลับมาติดตามกันต่อครับไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ผ่านทางเวทีมวยสนามมวยลาดพร้าว
หรือว่ามนตรีสตูดิโอ

อยากให้แฟนๆมวยนั้นมาสัมผัสความสนุก
ตื่นเต้นและความยิ่งใหญ่ของไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์นะครับ
ย้ำกันอีกครั้งว่าเราทำให้มวยไทยนั้นเป็นกีฬานะครับ
ที่คนดูได้ เป็นกีฬาที่สนุกแล้วก็ดูได้สัมผัสได้นะครับ

ที่สำคัญคือไม่สนับสนุนเรื่องการพนันครับ
เป็นนโยบายหลักของทีมงานแล้วครับ

สำหรับคู่มวยคู่เปิดหัวเป็นไฟแตกหักครับ
ผัดแพ้ผัดชนะกันมาครับสำหรับคู่นี้
ครั้งแรกเป็นฟ้าลิขิตครับต้อนเอาชนะแต้มไป
ครั้งที่สองตัวเองนี่แพ้ฟาวให้กับปานเงินครับ

ด้วยเข่าซ้ายปานเงินบิดออกมา
แข็งแกร่งเลยครับฟ้าลิขิตเบียดเข้ามา
โอ้โหเสียบซ้ายสวยครับปานเงิน
ครับนี่แหละครับเจอกันมาถึงสองครั้งโอ้ยและนี่ครับ
เหลี่ยมตัวครับแม่บิดกระชากแล้วตี
เอาเลยครับกำปั้นขวาของธนาปานเงิน
มัดขวาแล้วก็ศอกขวาที่อันตรายครับ
แต่ยังงัดมาใช้ยังไม่ได้ผลเท่าไหร่

พยายามจะยืดตัวสู้ครับจับด้วยเขาซ้ายเจอเหลี่ยมของธนาปานเงิน

พยายามเบียดต่อครับเจอตบด้วยศอกอีกแล้วครับ
เดินหลุดเดินหลวมเจอเหลี่ยมอีกทีครับ
เน้นด้วยเข่าพยายามจะขวางไว้ แต่ต้องบอกว่าช่วงหนาของบริเวณร่างกายนี่อยู่ที่

เน้นไปที่ต้นขาซ้ายของธนปานเงิน
ไฟเตอร์นั้นต่อยกันห้ายกเลยครับ

ยายามจะเล่นงานฐานล่างก่อนครับฟ้าลิขิตเปลี่ยนเข้ามาเอาอีกละ ที่เดิมเวลาเดิมเลยครับโอ้ย โอ้โหนี่ครับอ่าโดนจน
เป็นผลครับ ต้น ขาซ้ายที่เขาเตือนมาตั้งแต่ต้นยกแรกครับ และ เป็นผลจนได้ครับ อือ หือ โอ้ โหเอาละครับฟ้าลิขิตไม่ปล่อยวินาทีทองให้ผ่านเลยครับโอ้ย และ
ขาโดนทั้งหน้าแข้งครับ นี่ครับ โอ้โหเป็นจุดบอดของธนปานเงินเอาเลยครับไปบนเวทีลุ้นรางวัลกันครับ เอาละครับเราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเราจะแตกหรือเปล่า It's time for Fighter Prize. สนับสนุนโดย สอง นิตยสารมวยชั้นนำของวงการ รู้ลึกรู้จริง รู้เรื่องแชมป์ทุกเวที อ่านนิตยสารแชมป์วางแผนทุกวันจันทร์

กับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์